อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องในโซเชียลเหมือนกันก็เป็นการชื่นชมคนที่นำเต่ากระดองแตกไปส่งโรงพยาบาลหลังจากที่มีคนแชร์ว่าเต่าตัวนี้ถูกรถทับจนกระดองแตกอะไปชมคลิปไปชมภาพกันก่อนครับ เต่าตัวใหญ่มากครับ
ตัวมันเริ่มเลย ตอนแรกอยู่กลางถนน ตอนแรกไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
ผมพยายาม จอดรถข้างซ้ายแล้วจะไปช่วยเขา ตรงกลางถนน
พยายามให้รถ เลน ซ้ายมือเลนกลางหยุดรถ
แต่เลนขวาก็พยายามช่วยกันอยู่แล้ว มี บี เอ็ม คันหนึ่ง
ไม่ฟังอะไรใครเลยมาเหยียบเต็มเต็ม
คือเขามีคนใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าธีรพลทีสปีด

เขาบอกว่าเขาพยายามจะกันรถแล้วให้รถที่ขับมาเนี่ย
ชะลอชะลอหน่อยแต่ว่าคนขับบีเอ็มไม่ยอมฟังขับมาแล้วทับเต่าไปเลยครับ
แล้วเต่าเนี่ยตัวใหญ่ด้วยนะคะน่าจะมองเห็นชัดเจน
กระดองก็แตกเลือดก็ไหลนะครับเขาก็ถ่ายให้เห็นเป็นหลักฐาน
แบบนี้คือพยายามจะบอกแล้วแต่ว่าคนขับบีเอ็มไม่ยอมฟังเลย
ไม่ยอมสนใจแล้วก็ขับเหยียบแล้วก็ข้ามไปเลยคุณผู้ชม
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ตอนนี้ในโซเชียลมีคนสนใจเยอะ

กับเรื่องของคลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาบอกว่าบีเอ็มเนี่ยพอเหยียบแล้วก็ไม่ยอมจอดดู
ผู้ถ่ายคลิปก็ลงไปช่วยพร้อมที่จะพยายามสื่อสารกับเต่าว่าให้อดทน ไม่รู้ว่าจะพูดกันยังไง คือ ด้วยความที่อยากส่งกำลังใจว่าอยากให้มันอดทน เออ ประมาณนั้นฮะ อ่าเป็นการนั่งเฝ้านะครับ ค่ะ คือ ส่งสายตา ไปบอกเต่า ค่ะ
โดยที่เขาก็รอให้กู้ภัยมาถึงที่เกิดเหตุ
เพื่อช่วยเหลือเต่าให้มากที่สุดนั่นเองนะครับ
ก่อนที่ผู้ถ่ายคลิปเนี่ยนะคะได้นำเต่าขึ้นรถพาไปที่โรงพยาบาลสัตว์คลองเจ็ด
เพื่อรักษาเบื้องต้นทำการล้างแผล
พร้อมกับนำผ้าก๊อตปิดบริเวณกระดองเต่า
แล้วก็ผลการเอ็กซเรย์พบว่า
ตัวดังกล่าวกระดูกเชิงกรานหักค่ะ
แต่ขาทั้งสี่ข้างไม่ได้รับอันตรายคือยังเคราะห์ดีตรงนี้นะคะ
ซึ่งสัตวแพทย์ได้บอกว่าให้ผู้ถ่ายคลิปนำตัวเต่าส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสัตว์น้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เนื่องจากมีความพร้อมแล้วก็มีทีมสัตวแพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องสัตว์น้ำมากกว่าด้วย
แต่ผมประทับใจนะคือเขาพยายามสื่อสารกับเต่าค่ะ
แม้ว่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องแต่ว่าอยากจะบอกว่าให้มันอดทน
ถ่ายคลิปจึงรีบนำตัวเต่าตรงนี้แหละครับส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสัตว์ดังกล่าว
พร้อมกับโพสต์ขอบคุณทุกคนที่เข้าไปช่วยประสานงานหาโรงพยาบาลสัตว์ให้
ในการช่วยเหลือแล้วก็รักษาเต่าตัวนี้
แล้วก็จะแจ้งอาการล่าสุดของเต่าให้ทราบต่อไป

มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมคนในคลิปที่มีน้ำจิตน้ำใจต่อสัตว์
เป็นเพื่อนร่วมโลกด้วยกันนะครับของผู้ถ่ายคลิป
และขอให้เต่าไม่เป็นอะไรมากพร้อมขอให้หายจากอาการบาดเจ็บด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สังคมนั้นช่วยเหลือกันนะครับ

เป็นเรื่องยืนยันว่าสังคมยังน่าอยู่นะคะ
ถูกต้องแม้กระทั่งเต่าก็ต้องช่วยนะ